ที่บุรีรำมีเหตุเมียสุดทน
เพราะว่าผัวขี้ยาบังคับให้เธอไปร่วมหลับนอนกับชายอื่น

พาไปส่งแล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้ด้วย

ขัดดอกค่ายาเพราะผัวติดยาเสพติด

ว่าเอาไปให้คนอื่นเขามีอะไรด้วย

เพราะว่านางเออายุสามสิบเอ็ดปีนามสมมุตินะฮะ
เข้าแจ้งความกับตำรวจสพนางกรองให้ดำเนินคดี
กับสามีของเธออายุน้อยกว่าอายุยี่สิบเจ็ดปีคือนายเอ็มนามสมมุติเหมือนกัน
เพราะว่ามีพฤติกรรมตบตีทำร้ายร่างกาย
และหนักสุดคือพาเธอไปขายให้ชายอื่นเพื่อขัดดอกค่ายาเนี่ยนะครับ
คือเล่าให้ฟังบอกปลายเดือนธันวาคมปีที่แล้ว
ถูกหลอกพาไปโรงแรมแล้วบังคับให้ร่วมหลับนอนกับชายคนอื่น
ผัวเนี่ยโอ้โหพาไปส่งถึงที่ถึงห้องแล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้เพื่อข่มขู่เธอด้วยนะครับ
นางเอบอกว่าที่ผ่านมาคือผัวมีพฤติกรรมยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับ
เชื่อว่าที่ตัวเองถูกหลอกให้ไปหลับนอนกับคนอื่น

ซึ่งหากไม่ยอมทำตามเธอจะถูกทำร้ายร่างกายนะครับ
ที่สุดเธอทนไม่ไหวฮะขอบอกเลิกไป
แต่กลับถูกผัวขู่ว่าจะปล่อยคลิปลับลงโซเชียลให้อับอาย
เธอก็เลยหอบลูกสองคนหนีไปอาศัยอยู่บ้านญาติ
แล้วก็ญาติแนะนำให้มาแจ้งความเธอก็เลยมาแจ้งความแบบนี้นะครับ
หนูเครียดมากแล้วหนูก็ไม่กล้าที่จะไปบอกใครเลย
หนูก็เลย หลังมาก็เริ่มมีเรื่องยาเสพติดเข้ามาด้วย
แล้วหนูก็กลายเป็นโรคแพนิคอะค่ะโรคหวาดกลัว
จะชวนไปแบบให้ไปให้ไปมีอะไรกับผู้ชายคนอื่นแบบเนี้ย
ไปถึงแล้วเราไม่ยอมเขาจะฆ่าอะไรหรือเปล่าแบบเนี้ย
คิดว่ายังไงเอาชีวิตรอดกลับบ้านมาก่อนอย่างเงี้ย
แต่ก็ไม่คิดว่าเขาจะถ่ายคลิปไว้แล้วก็ จะเอามาเป็นแบบ ประเด็นขู่เราตอนหลังอย่างนี้ค่ะ
พอเธอแจ้งความแล้วก็ร้องสื่อนะทางตำรวจก็ทำงานเลยครับ
เพราะว่าวันนี้นะครับทางตำรวจได้พานางสาวเอ
ไปชี้จุดเกิดเหตุที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในอำเภอนารองบุรีรำนะครับ
เธออ้างว่าถูกผัวของเธอเอามาส่งส่งแล้วก็ให้คนอื่นมีอะไรทางเพศกับเธอ
ตำรวจนำหลักฐานทั้งหมดประกอบสำนวนคดีนะครับ
จากการสอบถามพูดคุยกับผู้ดูแลรีสอร์ทนะครับ
เปิดเผยว่าเคยเห็นนายเอ็มมาใช้บริการบ่อยแทบจะทุกอาทิตย์เลยนะ
ส่วนฝ่ายหญิงก็คือนางเอเคยเห็นมาแค่สองครั้ง
แต่ไม่เคยรู้เลยว่าถูกบังคับมาเพราะผู้หญิงก็ไม่ได้เข้ามา
หรือว่าตะโกนร้องขอความช่วยเหลือตัวของพนักงานรีสอร์ท
ก็ไม่อยากจะยุ่งเพราะเป็นเรื่องส่วนตัวของลูกค้า

นายเอ็มยังหลบหนีอยู่ในพื้นที่ภาคอีสาน
แต่ยังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดเพราะเกรงว่าจะหลบหนีต่อไปอีกนะครับ
ขณะที่นางเอและลูกอีกสองคนซึ่งตอนแรกอยู่ที่บ้านญาติใช่ไหม
แล้วก็กลัวลูกไม่ได้ไปโรงเรียนเลยนะ
ลูกไม่ได้ไปโรงเรียนเลยเธอบอกว่าตอนนี้จะต้องอยู่ในที่ปลอดภัยก่อน
เจ้าหน้าที่จะคอยดูแลและหลังจากถ้ารู้ว่าปลอดภัยแล้ว
เธอจะส่งลูกกลับไปเรียนต่อนะครับแต่ตอนนี้กลัวอะไร
กลัวสามีมาดักทำร้ายในเมื่อยังจับตัวสามีไม่ได้นะฮะ